เข้าช่วงเดือนมิถุนายนเป็นประจำทุกปีเลยนะคะ
วงการลูกทุ่งก็มีความคึกคักอยู่ในเรื่องของที่วัดทัพกระดานค่ะ
ไปหาศิลปินราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์กันนะครับ
ปีนี้ก็จะมีการแต่งองค์ทรงเครื่องให้แม่พึ่งกันใหม่ด้วยค่ะ
น้องเปล่าปาวลีว่าที่เจ้าสาวนี่แหละค่ะ
พร้อมด้วยคุณเมเพชรพรวงเทวัน
นำทีมช่างแต่งหน้าฝีมือดีจากกองถ่ายละครดังเลยนะคะ
เอามาแต่งหน้าให้กับหุ่นของแม่พึ่งพุ่มพวงหุ่นที่เจ็ดค่ะ
ก็เป็นการแต่งหน้าด้วยโทนออกเป็นสีแดงทองนะคะ
เป็นแบบเทรนด์การแต่งหน้าตามสมัยนิยมนะจ๊ะ
ทรงผมก็เป็นทรงกล้าวตะก้อค่ะแบบสมัยรัตนโกศิลป์ตอนต้น
และเห็นว่าตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนชุดใหม่เป็นชุดไทยแบบบรมพิมารนะคะ
ปูนแห้งปักด้วยริ่มเงินก็สวยสดงดงามเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนเปล่าเองก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์เหนือความคาดหมายที่เกิดขึ้นกับตัวเอง

ปีที่ผ่านมาเห็นบอกว่าจะมาขึ้นเวทีในวันที่สิบสามเมษายน
ซึ่งเป็นวันครบรอบการจากไปของแม่พึ่ง
แต่กลับปรากฏว่าปีนี้เนี่ยมีเจ้าภาพมาจองคิวเอาไว้ค่ะ
ตอนแรกก็นึกว่าจะต้องเปลี่ยนวันใหม่เป็นวันที่สิบสองหรือสิบสี่มิถุนายนแทน
แต่ต่อมาไม่รู้มีอะไรดนใจให้เจ้าภาพมาขอเลื่อนงานค่ะ
ทำให้น้องเปล่านี้นะคะสามารถขึ้นเวทีของแม่พึ่งตามกำหนดเดิมได้ค่ะ
ซึ่งก็น่าจะเกิดจากความตั้งใจจริงของเธอ
ที่มีต่อแม่พึ่งที่เธอนั้นเห็นเป็นไอดอล